เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ
ภัยทางธรรมชาติสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้าน ในพื้นที่ตำบลผางามอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
หลังเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่สองหลุมด้วยกันค่ะ ซึ่งนักธรณีวิทยาก็มีการชี้ว่ารอยยุบแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้อีกนะคะ
นี่คือภาพในพื้นที่บ้านทุ่งยั้งหมู่ที่สองตำบลผางามอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ
เกิดหลุมยุบแบบนี้ขนาดใหญ่นะคะ ในบริเวณบ่อน้ำสาธารณะสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมาก
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากกรมธรณี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบแล้วนะคะ บอกว่าประเมินความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้อีก
ขณะที่นักธรณีวิทยาชำนาญการของกองเทคโนโลยีธรณีกรมทรัพยากรธรณีได้เปิดเผยว่ามีการนำเครื่องนะคะเป็นเครื่องวัดค่าสภาพต้านทานไฟฟ้า
เพื่อมาตรวจสอบคุณสมบัติทางเคมีของดินหินแร่ต่างๆในระดับความลึก ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรรูปแบบของ
เพื่อดูลักษณะธรณีใต้ดินสำรวจโครงสร้างแนวการเกิดรอยแตกรอยเลื่อนใต้ดินนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงสูงที่จะเกิดรอยแยกรอยแตกหรือว่าหลุมยุบขึ้นได้อีก
ตามหลักวิชาการในการแก้ไขหลุมยุบนะคะต้องใช้ก้อนหินขนาดใหญ่วางลงไปในหลุม
จากนั้นมีการใช้หินกรวดหรือว่าดินก้อนเล็กๆลงไปเพื่อเป็นการอุดรอยรั่วเล็กๆค่ะ
ขณะเดียวกันหลุมยุบแบบนี้ถ้าเกิดว่าเกิดในพื้นที่บนถนน
พื้นที่ชุมชนหรือว่ากลางหมู่บ้านนับว่าเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับประชาชนนะคะ
ต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ทีนี้การเกิดหลุมยุบค่ะเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของสิ่งแวดล้อม
โดยเฉพาะชั้นดินที่อาจจะเกิดการทรุดโทรมลงไปล้วนเกิดจากหลายปัจจัยนะคะ
ทั้งโครงสร้างของชั้นดิน การใช้งานดินด้านการเกษตร รวมถึงการขุดเจาะต่างๆอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะบริเวณที่เราจะสังเกตเห็นหลุมยุบต่างๆได้
สังเกตง่ายๆคือจุดที่มีน้ำขัง ถ้าจุดนั้นมีน้ำขังอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดหลุมยุบนะคะ
หากเจอหลุมยุบแบบนี้อย่านิ่งดูดายค่ะ
อาจจะมีการแจ้งเตือนทำป้ายทำสัญลักษณ์เพื่อเป็นการป้องกัน
และก็ความปลอดภัยของคนอื่นอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ